ความเชื่อเขาบอกว่าพี่เลี้ยงนางงามเนี่ยนะฮะต้องฝังสิ่งนี้เอาไว้
ไม่ได้ฝังหรอกนะแต่เอาติดเอาไว้ที่ด้านหลังท้ายทอยของนางงาม
ถามว่าทำเพื่ออะไรไปดูคำตอบกันเลยครับ
เหมือนเหมือนเป็นโรมม้วนผมไหมคะ เป็นกิ๊บกิ๊บติดผมไหมคะ คล้าย
แต่มันก็ดูแบบแปลก ทำไมมันลักษณะมันเล็กเกินไป
ไม่ใหญ่เหมือนโรข้างบน นี่ให้ได้รู้กันเลย
สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยคือปลอกมีดหมอ อ่า ปลอกมีดหมอ
แล้วมาติดเอาไว้ตรงท้ายทอยตรงหัวของนางงาม
นี่ครับคือเขาเล่าให้ฟังคนที่เล่าให้ฟังเป็นใคร
เลี้ยงนางงามเขาบอกว่าที่ทำอย่างนี้นะ
ในสมัยก่อนการประกวดนางงามเนี่ยมักจะมีการเล่นของ เฮ้ย
ยังไงอะอย่างเช่นบางคนนะเขาเล่นของกะประมาณว่า
ให้คนที่แบบว่าเป็นตัวเต็งบ้างเป็นคนที่แบบดูแล้วจะเข้ารอบ
คนโบราณเขาก็เลยต้องคิดวิธีแก้เคล็ด
ด้วยการนำของขลังมาติดตัวนางงามเอาไว้ก่อนขึ้นเวที
จะได้ไม่โดนของสิ่งที่ไม่ดีไง
อย่างเช่นปลอกมีดหมออย่างที่เห็น
หรือบางคนมีเขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือก็ป้องกันพยันตรายถูกไหม
หรือบางคนใช้ผ้ายัน
ผ้ายันด้วยยันติดตัวเลย โอ้เรียกว่าห่อตัวขึ้นไปเลยครับ
ไม่ใช่ห่ออย่างนั้นพกเอาไว้เล็กค่ะคุณ
เป็นเรื่องความเชื่อของเรื่องการประกวดนางงาม
ทุกการแข่งขันนะเนาะมันก็มีคนที่เรารู้สึกว่า
คนนี้เป็นตัวเต็งหรือเปล่าหรือมันก็อาจจะมีคนที่เขาอาจจะไม่ถึงกับเล่นของไหม
อาจจะแค่แบบเออถ้าเป็นเราเราก็อธิษฐานขอพรอะไรอย่างนี้แต่ก็
ไม่รู้เหมือนกันเผื่อลมเพลลมพัดไง
ใช่ ลมเพลมพัดนางงามตกเวทีอย่างเงี้ย ถูกไหม
ถ้าคุณคิดอย่างนั้นสบายใจไม่เป็นไร ลมพายุ

ถือว่ายึดเหนียวจิตใจเอาไว้ให้มีความแบบมั่นใจมากขึ้นนะคะ